คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุที่เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีเป็นลักษณะของอุบัติเหตุที่ซ้ำซ้อนแล้วก็เกิดคำถามตามมาเยอะนะคะ
เหตุการณ์นี้คือมีผู้ชายคนนึงคาดว่าเขาน้อยใจภรรยา
ก็เลยประชดภรรยาด้วยการไปนั่งอยู่กลางถนนตอนกลางคืนมันมืดไง
รถขับมาคันแรก เบี่ยงหลบทัน ถ่ายรูปแล้วลงไปต่อว่าว่าคุณมานั่งแบบนี้ไม่ได้มันอันตราย

ใช่เลยนั่งแบบนี้ขัดตมาดเท้าคางอย่างนี้
คันที่สองขับมาบีบแตร่ใส่หลบทัน
คันที่สามเขาหลบไม่ทันอะ แล้วเขาพุ่งชนอะ เสียชีวิตเลยนะเสียชีวิตเลยนะ
คืออันนี้เกิดคำถามตามมาเยอะนะว่าถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เขาตั้งใจมานั่งกลางถนนให้รถชน
แล้วมันมืดแล้วเรามองไม่เห็นเราขับรถชนเขาตายเราผิดไหมอะ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองชนบุรีช่วงหน้าธนาคารกสิกรไทยค่ะ
เข้าเมืองพัทยาช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
นายธัญวิทย์ศรีดวงจันทร์อายุยี่สิบหกปี
นอนอยู่กลางถนนหัวแตกยุบเป็นแผลแบบแผลใหญ่เลยอะค่ะ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยโอ้โหคือร้องไห้แทบขาดใจอะ
คนเห็นเหตุการณ์เป็นผู้ชายขับรถกระบะวีโก้สีขาว
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเลยนะคะ
ว่าเขาเนี่ยขับรถกระบะลงจากสะพานข้ามแยก
ลงสะพานมาประมาณร้อยเมตรเห็นผู้ชายคนนี้ค่ะนั่งถอดเสื้อนะคะ
นั่งขัดสมาธิแล้วก็เท้าคางอยู่แบบนี้ อืม
กระบะคันนี้เขาหลบทันเขาก็เบรกแล้วเขาก็เบี่ยงหลบไปนี่อ่า
ทีนี้คนที่อยู่ในรถเป็นผู้หญิงคนนึงไม่ได้คนขับนะเขาลงมาถ่ายรูปเอาไว้
แล้วก็ลงไปต่อว่าผู้ชายคนนี้ว่าคุณมานั่งอยู่กลางถนนแบบนี้ได้ยังไงมันอันตราย
ก็คือรูปที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละ ที่ผู้ชายนั่งอยู่กลางถนนเนี่ย ใช่ เนี่ยค่ะ
ทีเนี้ยมันมีรถมาอีกแล้วคราวนี้เป็นรถบรรทุกอ่า
บรรทุกตามมาค่ะรถบรรทุกอะ เห็นปุ๊บบีบแตรดังลั่นเลย โอ้
รถบรรทุกหลบทันอีกคันนึงแต่คันที่สามวีออสคันนี้
คือหลบไม่ทันไง ใช่ ชนเหรอ อ่า
ชนเลยแล้วมีรถฟอร์ดสีขาวตามหลังวีออสมาอีกนะครับ
ก็ชนวีออสอีกทีอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยรถวีออส
ชนผู้ชายคนนี้แล้วเขาตายอะ อืม
น้องชายผมเขาจอดตีไฟขอทางฝากไว้
อ่าแล้วก็แอบรถเข้าฝั่งแล้วรถล้อตามหลังมา
มันบีบแต่ว่ามันจะมาชน
รถหลบสิบล้อแล้วรถเก๋งตามมาก็ชนเลย หนูเห็นเขาถอดเสื้อหนูก็เลยมองเห็น ทะเลาะกับแฟนเขาแบบกับใครวะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับภาพที่ท่านเห็นภรรยาของ
นายธัญวิทย์เนี่ยที่ไป ร้องไห้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย คือเธอเนี่ยเห็นเหตุการณ์นั่นแหละแล้วก็รับรู้แค่ว่าสามีเนี่ยบาดเจ็บหนัก
ใช่ค่ะคือคนไม่กล้าบอกกลัวเธอจะช็อกตามไปด้วย ใช่ตอนนั้นคือปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอะ เพราะว่าเขาเอาไปโรงพยาบาลแล้ว แต่เธอก็ร้องไห้ร้องไห้ จนเพิ่งมารู้ตอนเช้าอะ
สพเมืองชนบุรีนะครับเพราะว่าตำรวจก็ เรียกตัวไปสอบปากคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้คุยด้วยนะครับ คือคุณระวีการบอกว่า
เสียงเนี่ยแทบไม่มีอะแทบไม่มีเสียงพูดอะเพราะว่าแหบแห้งไปหมดจากการร้องไห้
เธอร้องไห้หนักมากนะครับ ก็พอให้ข้อมูลได้บ้างเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสามี
ก็ทะเลาะกันบ้างตามปกติตามภาษาสามีภรรยา ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ สามียังบอกรักเธออยู่เลย
วันนี้นี่แหละญาติเพิ่งมาบอกหลังจากปิดข่าวไว้ทั้งคืนเพราะกลัวเธอช็อกเพิ่งมาบอกว่าสามีเธอน่ะที่เห็น

เวลาเขาเขาเมาเขาไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากหนูคนเดียว ไม่เคยมีปัญหากับคนอื่น
เขาจะหึงชอบหึงเราเหรอ ใช่ ก็เคยบอกเขาตลอดแหละ ว่าไม่มีใครหรอก ชีวิตนี้พอแล้วมีคนเดียวก็พอแล้ว
ทะเลาะกันแป๊บเดียวก็ดีกัน ไม่คิดไม่คิดใช่ไหมว่าจะเป็นแบบนี้ ใช่ ไม่คิด ไม่เคยคิดเลยด้วย
มีมีวันมีเมื่อคืนนั่นเลย เพราะว่าเมื่อวานหนูไม่อยากมีปัญหาหนูก็เลยออกจากห้อง
มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับคือนางสาวปริศนานุกูลเป็น น้องสาวของ นางวาสนานะฮะ
คือน้องเมียของผู้ตายนะครับเธอบอกว่าพี่สาวกับพี่เขยอยู่กินกันมาได้ประมาณหนึ่งปี
แล้วก็ย้ายมาทำงานโรงงานแถวนี้แหละนะครับแถวจุดเกิดเหตุมาอยู่สักประมาณหนึ่งเดือน
ปกติแล้วก็จะมากินข้าวกันที่ห้องเช่าของเธอนะฮะอยู่ใกล้กัน
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้พี่สาวมาหาเธอที่ห้องเช่าแล้วพี่เขยก็ขับรถตามมา
แต่ทีนี้พี่สาวเนี่ยไม่ยอมออกไปหาพี่เขย ก็คงจะมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
พี่เขยก็เลยไปซื้อเหล้ามานั่งดื่มรออยู่ที่รถ แล้วพี่สาวก็กลัวว่าพี่เขยจะขับรถออกไป
เดี๋ยวจะประสบอุบัติเหตุ ไปดึงกุญแจรถเอามาเก็บไว้
ระหว่างนั้นนั่นแหละ พี่เขยเลยประชดพี่สาวด้วยการออกไปนั่งอยู่กลางถนนครับ
พี่สาวเลยไปดึงกุญแจออก เขาก็เลยขอกุญแจกับพี่สาว
เขาก็เลยขอกุญแจกับพี่สาว หนูก็เลยไม่ให้ พี่สาวไม่ให้กุญแจ
ช่วงนั้นแหละเลยเห็นแต่เขาเดินออกไปนึกว่าจะไปเยี่ยว
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทางถนนหรอกหนูก็ขับรถตามแฟนไปแค่นั้นแหละ
ตอนโดนรถชนหนูก็ไม่เห็นไม่เห็นสภาพอะไรเลย มาถึงก็ไปกอดพี่สาวแล้ว ขี่รถไปกอดพี่สาว
ใช่ไม่คิดไม่ฝันไง
ทีนี้ค่ะทางฝั่งคนขับรถวีออสนะคะ
ที่ไปชนเขาตายเนี่ยนะคะชื่อว่านายคมสรรเขียวไพรี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก็ขับรถมาตามทางอะค่ะ
แล้วเห็นคล้ายกับมีอะไรอยู่บนถนนแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร

ก็จะช่วยเหลือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่

คือผมเสียใจมากครับแล้วก็ขอโทษ มากเลยครับ
คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะครับ

ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นนะครับ
กราบขอโทษพวกญาติของผู้ตายด้วยนะครับ
เท่าที่กำลังเรามีครับ
เพราะตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน อืม
แล้วพุ่งชนจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
จะถูกดำเนินคดียังไงบ้าง
เบื้องต้นคือตำรวจบอกว่าก็มันมีความเสียหายเกิดขึ้น

คุณไม่ได้เจตนาขับรถชนเขาตาย
ก็เลยเป็นข้อหารักษณะของความประมาท
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วคุณก็ต้องไปแก้ต่างเอาอีกทีว่าคุณประมาทหรือไม่ประมาทยังไง
เขาก็ต้องมองว่าคุณขับรถมาเร็วไหม
ทำไมคันอื่นเบรกทันหลบทัน

ก็เป็นลักษณะที่ต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจ

เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายกันในเบื้องต้นก่อนนะคะ
แต่เขาก็เข้ามาดูแลชดใช้เยียวยาอยู่แล้วนะครับ
หลบหนีไปไหนก็มีพยานอยู่นี่นะ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นก็สู้คดีกันต่อไป ใช่ค่ะ